กันได้แล้ว คุณผู้ชมฮะนี่อีกเรื่องหนึ่งเป็นข่าวใหญ่แล้วนะ
เพราะว่าหลังจากที่ทนายตั้มออกมาเปิดเผยข้อมูลตรงนี้
ทนายตั้มได้รับการร้องเรียนจากผู้หญิงคนหนึ่ง
เข้ามาร้องเรียนกับตัวเขาเลย บอกว่าถูกรองหัวหน้าพักการเมืองหนึ่งเนี่ย อืม
ลวนลามกอดจูบจับก้น ทั้งทั้งที่จริงเนี่ย
นัดไปพูดคุยกันแค่เรื่องงานแล้วก็การสอนเกี่ยวกับการเล่นหุ้น
แต่การกอดการจูบการจับก้นมาได้ยังไง
และเป็นถึงระดับรองหัวหน้าพักการเมืองคนหนึ่งเลย อุ้ยแล้วเนี่ยค่ะ
ผู้เสียหายคือคนที่นั่งหันหลังอยู่กับทนายตั้มอายุสิบแปดเองคุณ
กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตกันแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะเลขาธิการมูลที่
ทีมงานทนายประชาชนโพสต์ภาพและข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
หลังจากมีหญิงสาวคนหนึ่งมาปรึกษาว่าถูกนักการเมืองระดับรองหัวหน้าพัก
ก่อเหตุลวนลามนักศึกษาวัยสิบแปดปี
โดยหลอกว่าจะพามาคุยเรื่องงานและสอนเกี่ยวกับการเล่นหุ้น
แต่พอไปถึงนะกลับพูดคุยเรื่องลามกอนาจารย์หนึ่งนะ

การหอมแก้มกอดจูบจับก้นโดยไม่สมยอมฮะ
ซึ่งแม่ของนักศึกษาสาวได้แจ้งความและเก็บหลักฐานไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ทนายตั้มเปิดเผยบอกว่าคนที่มาร้องเรียนเป็นแม่ของนักศึกษา
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังโดยละเอียดเลยนะ
บอกว่าช่วงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ลูกสาวได้ไปทานข้าวกับนักการเมืองคนหนึ่งจริง
ที่มีตำแหน่งรองหัวหน้าพัก
ไปกินกันที่ร้านอาหารย่านสุขุมวิทย์สิบเอ็ด
โดยบอกกับแม่ว่าจะไปเรียนรู้เรื่องการเล่นหุ้น

มีการพูดจาเกี่ยวกับเรื่องเพศ
มีการจับมือของลูกสาวไปหอมแล้วก็หอมแก้ม
แล้วทีนี้มันก็ล่วงเกินลงมาถึงการจับเนื้อต้องตัว
จนกระทั่งมาถึงส่วนที่แบบไม่ควรจะจับอะไรอย่างนี้นะฮะ

น้องก็ตอบโต้ไม่ได้แม่บอก แบบนี้ ใช่
แล้วก็ต้องติดรถของนายคนนั้น
รองหัวหน้าพักคนนั้น กลับ

แต่นี่คือคนก็ถามนะทำไมน้องเจอแบบนี้

คือจริงที่บ้านน้องเขาก็เหมือนปลูกฝังไว้
ว่าแบบไม่ให้ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไม่ให้ขึ้นแท็กซี่อะไรแบบนี้
ก็เลยต้องทนขึ้นมากับรองหัวหน้าพักคนนี้ค่ะ
และระหว่างทางก็ถูกลวนลามมาตลอดนะ
แล้วน้องเขาเอาเรื่องทั้งหมดมาเล่าให้แม่ฟัง
แม่ก็ขอความช่วยเหลือสิแม่ก็หันมาหาทนายตั้มนี่แหละครับ
ทนายตั้มแนะนำให้คุณแม่ไปแจ้งความไว้ที่สนลุมพินี
แล้วก็รับปากว่าจะช่วยเร่งรัดในคดีนี้นะฮะ
เรื่องนี้ทนายตั้มบอกว่าต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ
เพราะว่าผู้ที่ถูกกล่าวหารายนี้กระทำผิดลักษณะนี้มาหลายครั้งแล้ว
ซึ่งทนายตั้มเองบอกผมมีหลักฐานเด็ดด้วยที่จะเอาผิดถึงรองหัวหน้าพรรคคนนี้นะฮะ
เป็นนักการเมืองใหญ่แล้วครับคือถ้าบอกชื่อไปทุกคนรู้จักหมดนะครับ
แล้วภาพลักษณ์อะนะคือหลายคนที่ อินบล็อกมาบอกโอ้โห
คนนี้นะเป็นคนที่เรียบร้อยและพูดจาเพราะมากแต่ทำไมเป็นแบบนี้
แต่ก็มีอีกเสียงอีกส่วนหนึ่งนะครับบอกว่าเคยทำอย่างนี้ที่อังกฤษ
เขาเคยอยู่ที่อังกฤษนะครับแล้วก็เหมือนไปลวนลามมาจนเป็นคดี
เรียนไม่จบที่นู่นตอนนี้คือเรื่องมันไปถึงชั้นตำรวจแล้ว

เพราะว่าโทษจำคุกคดีอาณาจารย์เด็กอายุเกินสิบห้าเนี่ยมาสิบปี
อ่าเนี่ยนะฮะล่าสุดเมื่อเช้านี้ทนายตั้มเนี่ยก็มีการไลฟ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะไลฟ์อยู่สามสิบเจ็ดนาทีนะ
ใช่นะครับแล้วก็มีการโพสต์ด้วยนะฮะบอกว่าได้ค้นประวัติของรองหัวหน้าพักคนนี้แล้ว
ไม่ธรรมดาแล้วฮะก่อเหตุลักษณะนี้กับหญิงไทยอายุ สิบแปด ปี สองคนที่ประเทศอังกฤษ
เมื่อกี้ก็เหมือนที่ทนายตั้มให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะฮะ
แต่ว่าสุดท้ายเรื่องเงียบเพราะพ่อของเขาใหญ่มาก
ในเวลานั้นนะพ่อใหญ่มาก แล้วก็ทำแบบนี้กับอีกหลายคนในประเทศไทย ผมถือว่าเป็นภัยสังคม
พร้อมกับนำข้อความที่มีคนส่งข้อมูลให้หลังไมค์นะมาเปิดเผยใจความระบุว่าเพื่อนผู้หญิงมากกว่าหนึ่งคนส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาการเงินเคยมาเล่าให้ฟังว่าถูกนายคนนี้แตะอังพูดจาไม่เหมาะสมทักไลน์มาแบบไม่เหมาะสม
คนในวงการหุ้นรู้ชื่อเสียงด้านลบของนายคนนี้อยู่แล้ว
เคยถูกจับได้เรื่องไม่เหมาะสมพวกนี้แบบมีหลักฐานด้วยนะ
อุ้ยแล้วเนี่ยค่ะอย่างที่บอกตอนที่ทนายตั้มไลฟ์

บอกว่าพอผมโพสต์เรื่องนี้ไปไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีผู้เสียหายเกือบสิบคนแล้วที่ถูกรองหัวหน้าพักคนนี้ข่มขืน
นี่นะฮะทนายตั้มออกมาเปิดเผยโอ้โหเป็นสิบคนเลยเหรอ

เออเอาคุณแต่ถ้าหลังใหม่นะ วงในนะเขาเขาเขารู้ว่ารู้ชื่อของรองหัวหน้าพรรคคนนี้แล้ว อืม

เพราะว่ามันเป็นคำกล่าวอ้างของอีกฝั่งหนึ่งก่อน
ก็คือเอาจริงทนายตั้มก็มีมาคอมเมนต์ที่ตัวเองโพสต์นี่แหละ

บอกว่าพักนี้เป็นพักก็มีรูปสัตว์อยู่ตัวนึงน่ะ
แล้วก็บอกว่าพ่อใหญ่มากดังระดับโลก
แต่ทีนี้ครับโคศกภักดิ์ประชาธิปัตย์คือนายบราเมศรัตนชเวงได้โพสต์เฟซบุ๊กเหมือนกัน
โดยระบุว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนโทรศัพท์มาถามผมเยอะมาก
ทั้งสอบถามผ่านในกล่องข้อความในทวิตเตอร์ในเฟซบุ๊ก
ว่าจะแถลงข่าวเรื่องรองหัวหน้าพักหรือไม่
เรื่องนี้นะผมในฐานะโฆษกภักดิ์ผมตอบไม่ได้จริงๆครับ
ผมไม่ทราบว่าเป็นใครครับทำอะไรที่ไหนอย่างไร
แต่ถ้าเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ขอย้ำในหลักการสำคัญว่า
ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายและความถูกต้องของบ้านเมือง
ผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกครับ
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดในวันนี้ช่วงบ่ายสองโมง
ทนายตั้มจะเดินทางไปที่สนลุมพินีเพื่อไปติดตามคดีนี้
ตัวผู้เสียหายไม่ได้ไปด้วยนะคือแต่ทนายตั้มรับเรื่องรับหลักฐานอะไร
ไว้ทั้งหมดแล้วนะฮะ โอ้เป็นคดี ใช่ค่ะ
เรื่องใหญ่ค่ะเพราะว่าเอาจริงนะนักข่าวไปสัมภาษณ์
ทางประธานที่ปรึกษาพักประชาธิปัตย์คือคุณชวนด้วยโทรหานะ
ซึ่งคุณชวนเนี่ยก็คือนักข่าวถามแหละว่ามันจะส่งผลกระทบ
เรื่องเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของพักไหมเพราะว่าเพิ่งผ่านวันครบรอบ เจ็ดสิบหก ปี
มาอาทิตย์ที่แล้วเอง คุณชวนบอกแบบแบบน้ำเสียงเร่งรีบอะ นั่นสิครับ
ไม่ทราบไม่ทราบครับขอทำงานก่อน
เอาล่ะเดี๋ยวเรารอติดตามคดีใหญ่คดีนี้กันนะครับ
ว่านักการเมืองคนนี้เป็นระดับถึงรองหัวหน้าพัก
จะมีพฤติกรรมแบบนี้จริงหรือไม่ ใช่